ด้วยพูดถึงเรื่องของการเดินทางพาไปดูกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าใกล้วันหยุดยาวในช่วงของปีใหม่แล้ว
หลายคนที่เดินทางมาทำงานในกรุงเทพก็ทยอยกลับภูมิลำเนากันแล้วนะคะ
โดยเฉพาะเส้นทางในภาคอีสานตอนนี้เนี่ยรถหนาแน่นเลยทีเดียว
โอ้โหเนี่ยค่ะหนา แน่นขนาดไหน ค่ะ

ใช่ค่ะ ออกล่วงหน้ากันเป็นสัปดาห์เลยนะคะ
อันนี้เป็นถนนทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ โชคชัยเดชอุดมค่ะ
ช่วงอำเภอประโคนชัยในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
เขากำลังมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานตอนล่างนะ
ไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีศรีสะเกดบุรีรำแล้วก็จังหวัดสุรินทร์

แต่ก็ยังไม่ถึงกับติดขัดหรอกยังคงสามารถเคลื่อนตัวได้เรื่อย
ถึงแม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะกลับมาระบาดรอบสองนะคะ
คุณผู้ชมเห็นได้ว่าหลายจังหวัดตอนนี้
มีผู้ใช้แรงงานชาวอีสานที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ตามจังหวัดต่างไม่หวั่นนะคะ
ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนากันไปแล้วค่ะ
เตรียมเยี่ยมครอบครัวเตรียมไปเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่กันอย่างคึกคัก

กลัวว่าถ้ากลับหลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีรถหนาแน่น
ก็เลยทยอยเดินทางกันกลับไปแล้ว
ทำให้ตำรวจสภประโคนชัยก็ต้องมาอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
มาควบคุมสัญญาณไฟจราจรระบบแบบแมนนวลเลยนะคะ
ปรับด้วยมือแทนระบบอัตโนมัตินี่แหละ
เพื่อที่จะระบายรถไม่ให้ติดสะสม
เพราะคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางแน่นๆแบบนี้
ไปจนถึงวันหยุดช่วงปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ
ต่อกันอีกสักที่หนึ่งค่ะไปดูบนถนนมิตรภาพกันหน่อย
ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมารถหนาแน่นนะคะหลายๆจุดเลย
โดยเฉพาะที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำลำตะคอง
รถเนี่ยสะสมหนาแน่นเกิดการชะลอตัว

ตั้งแต่เขตตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่อง
ไปจนถึงตำบลคลองไผ่อำเภอศรีคิ้ว
รวมระยะทางกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร
ตำรวจทางหลวงนครราชสีมาแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา

มาคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรกันอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ถนนมิตรภาพก็ยังมีรถหนาแน่นหลายจุดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าตลาดกลางดง
ตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง

บริเวณหน้าโรงเรียนมหิสราธิบดีนะคะ

สี่แยกอำเภอศรีดารวมถึงเส้นบายพัดอำเภอเมืองด้วย

ถนนสายสามศูนย์สี่ที่มาจากฝั่งตะวันออก
ก็จะมีรถติดหนาแน่นเช่นเดียวกัน
บริเวณสี่แยกอวยชัยที่ปักธงชัยนะคะก็รถหนาแน่นคาดว่าจะค่ำ
หนาแน่นไปจนถึงช่วงค่ำของวันนี้เลยทีเดียวนะคะ อีกหนึ่งจุดค่ะ
จังหวัดปราจีนบุรี บนถนนสาย สามศูนย์สี่ ศรีมหาโพธิ์มุ่งหน้ามีนบุรีนครราชสีมา
รถก็เริ่มหนาแน่นตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะคะตั้งแต่เข้าเขตปราจีนบุรีเขาหินซ้อน
รถเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ว่ายังคงสามารถเคลื่อนตัวได้
จากการลงไปสำรวจพบว่าสามแยกสัญญาณไฟจราจรต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีติดสะสมบ้างแหละ
เป็นระยะทางยาวเกือบสองกิโลเมตรรถติดเกือบทุกแยกค่ะ
ก็จะมีตำรวจทางหลวงตำรวจภูทรมาคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ตามจุดต่างๆตลอดเส้นทางประจำจุดด้วย คาดว่าเช่นเดียวกัน
ตลอดทั้งวันของวันนี้นะคะจะมีประชาชนใช้เส้นทางนี้กลับบ้านช่วงปีใหม่
เพิ่มมากขึ้นนะคะรถราหนาแน่นแบบนี้ก็ขอให้ระมัด
ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะคะ